คู่นี้นะคะสำหรับพี่หนุ่มสอนรามค่ะ
ได้นำเสนอไปแล้วนะคะว่าตอนนี้เป็นคุณพ่อที่เหอลูกมาก

ล่าสุดนะคะก็ได้โพสต์ภาพพร้อมแคปชั่นที่แบบโอ้โห
ประทับใจจริงนะคะสำหรับพี่หนุ่มสอนรามค่ะ
เพราะว่าเป็นภาพที่ไปทานข้าวด้วยกัน
แล้วก็ลงนี่ค่ะภาพกอดนะคะกับภรรยาพร้อมกับบอกว่า
การกอดมีความสำคัญมากกว่าคำพูดใดก่อนจะติดแฮชแท็กที่บอกว่า

ฝากภรรยาสาวคุณติ๊กบิ๊กบราเทอร์ก็มุ้งมิ้งกลับค่ะ
โดยการโพสต์ภาพคู่พร้อมกับแคปชั่นที่ขอบคุณที่รักและเมตตาเธอกับ
เนี่ยค่ะภาพนี้เมตตาเธอกับลูกในท้องค่ะ
นอกจากนี้นะคะว่าที่คุณแม่นะคะยังโพสต์ภาพอวดท้องน้องสอนรามจูเนีย
ที่เริ่มโตขึ้นนะคะแล้วก็บิวต์ให้เบบีเนี่ยกินเยอะ
อย่ายอมแพ้ขนาดต้นขาของแม่ก็คือให้ใหญ่เท่าต้นขาแม่ไปเลย
ซึ่งแฟนในโลกโซเชียลนะคะก็เข้ามาแสงความดีมากมายนะคะ
แล้วก็ทักกันยกใหญ่ว่าท้องแหลมแบบนี้น่าจะลุ้นว่า
พี่สอนรามจูเนียน่าจะเป็นลูกชายนะคะ
ซึ่งพี่หนุ่มสอนรามจะออกงานในวันที่หกตุลาคมค่ะ
ที่เอ่อพระนครศรีอยุธยานะคะไงคุณผู้ชมก็เอ่อ

ส่วนนักข่าวก็เดี๋ยวไปตามข่าวนี้แหละมาฝากคุณผู้ชมกันอีกทีค่ะ ว่า